ชายคนหนึ่งนะฮะหลานชายคนหนึ่ง
คุณปู่คุณย่าเลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก

นี่คือบรรยากาศการกลับมาหาคุณปู่คุณย่าครับ
นี่ครับคุณผู้ชมครับ

นี่คือหลานชายคนเก่งครับ
หมวกนักเรียนจ่าอากาศนะครับ
มาใส่ให้คุณปู่แล้วก้มลงกราบเท้านะครับ
คุณปู่คุณย่ายกมือตบบ่าตบไหล่ให้กำลังใจ

โอ้โหอ่านแล้วน้ำตาจะไหลครับ
นี่ฮะโอ้โหเป็นบรรยากาศที่สุดชื่นมื้น
อบอุ่นบอกไม่ถูกคุณผู้ชมฮะ

บรรยายเรื่องราวบอกว่าสุดซึ้งหลานชายก้มกราบเท้าปู่ย่า
เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กหลังสอบติดนักเรียนจ่าอากาศ
ทำเอาทั้งคู่ถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาด้วยความดีใจ

ซึ่งเป็นคลิปที่สร้างความประทับใจให้ทุกคน
สำหรับนักเรียนจ่าอากาศนายนี้นะครับ
ทราบชื่อคือนักเรียนจ่าอากาศปัญญรัฐพละทรัพย์ครับ

มีคนเข้ามาชมมีคนเข้ามาแสดงความเห็น

ปลื้มใจด้วยเลยจ้าพี่น้ำตาจะไหลตาม
ยินดีด้วยจ้าบางท่านบอกสุดยอดแล้ว
คนเก่งของปู่ย่าปลื้มใจสุด
ยินดีด้วยค่ะน้องเก่งมากน้ำตาไหลตามเลยค่ะ
นี่คือกำลังใจของปู่ย่า
ดีฮะ รู้จักกระตันยูด้วยนะครับ